ครัวของน้องวนนะครับจากจังหวัดระยอง
จะมากู้วิกฤตหาทุนไปต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ใครจะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกดีครับ

ถ้าพร้อมแล้วน้องวนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าน้องวนมั่นใจเรื่องไหนน้องวนเลือกตอบก่อน
แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้สมาชิกในครอบครัวนะคะ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดระยอง
เรื่องที่สามกะแตอาสยาม
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโรงเรียนของเรา

เรื่องกะแตอาสยามครับ

เขาร้องเพลงพอแล้วก็เต้นสวยด้วยค่ะ

แล้วหนูชอบเพลงอะไรของพี่เขามากที่สุด

ยิ่งถูกทิ้งยิ่งต้องสวย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สองสีเขียวกับสีส้ม
ชอบเขาตั้งแต่หนูอายุสิบหรือสิบเอ็ดขวบค่ะ
ชอบมากเลยค่ะเพลงเขาทุกเพลงเลยค่ะ
ตัวเลือกที่สามค่ะสีแดงกับสีขาวค่ะ
ตัวเลือกที่สามสีแดงกับสีขาวครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่เพนโหเรียกคุณครูเรียกแม่เพนด้วย

เพนแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เพนคะลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องเลือกให้ดีนะ
วางไม่รู้จะถูกใจแม่เพนหรือเปล่านะ

จังหวัดระยองบ้านของเราโรงเรียนของเรา

ขอเชิญแม่เพนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่เพนแม่เพนอยู่จังหวัดอะไรครับเกิดจังหวัดอะไร

อ้าวเป็นคนระยองนะครับ
คนระยองแล้วก็อยู่อำเภออะไรครับแม่

เคยไปไหว้สารหลักเมืองจังหวัดระยองไหม

สารหลักเมืองอยู่ตรงไหนทราบไหมพอทราบไหม

เอาละสิคำถามมันอยู่ตรงนี้สิ
ผมพูดเลยไปแล้วอะเกริ่นไปแล้วล่ะว่าสารหลักเมืองนี่แหละ
ครูครับครูต้องสมาธิดีแล้วล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เสาหลักเมืองระยองทำจากไม้อะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้สักทอง
ตัวเลือกที่สองไม้ชัยพฤกษ์
ตัวเลือกที่สามไม้ราชพฤกษ์
ตัวเลือกที่สี่ไม้ตะเคียนทอง
คุณครูเป็นคนจังหวัดระยองค่ะ
เที่ยวไปทั่วแล้วแต่ไม่เคยไปสารหลักเมืองระยองค่ะ

ข้อหนึ่งไม้สักทองค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งไม้สักทองครับ

ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับครู

เวียดแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเวียดครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เรื่องบ้านของเรา
เรื่องโรงเรียนของเรา

ขอเชิญน้องเวียดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เห็นบอกว่าในบ้านเนี่ยมีหนังสือนิทานอีศพอยู่หนึ่งเล่มเหรอลูกเหรอ

คำถามมันอยู่ตรงนี้แหละลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หนังสือนิทานอีสบเล่มนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง สี่สิบเก้าบาท
ตัวเลือกที่สองห้าสิบเก้าบาท
ตัวเลือกที่สาม หกสิบเก้าบาท

หนังสือเล่มนั้นตั้งแต่หนูอายุหกขวบ

นั้นพี่วนอ่านให้หนูได้ฟังบ่อย
ตัวเลือกที่สองห้าสิบเก้าบาท
ตัวเลือกที่สองห้าสิบเก้าบาทครับ

ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ
คุยอะไรรู้เรื่องหมดเลยอะ
ขอให้โชคดีนะครับลูกและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ
เหลืออีกข้อนึงก็เหลือคุณพ่อกับคุณแม่น้องเวียดจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตคะ

เป็นแม่นะเลือกเป็นแม่นะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่ครับ
ตอนนี้เหลืออีกสองเรื่องก็คือเรื่องข้าวต้มมัดกับเรื่องโรงเรียนของเรา

ขอเชิญแม่วีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วก็มีอย่างข้าวต้มมัดอย่างนี้บางทีก็ตั้งไว้หน้าบ้านอย่างนี้เหรอฮะ

เอาแต่เรื่องข้าวต้มมัดเลยเรื่องอื่นตัดทิ้งไปเลย
ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดท่องไว้นะแม่

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีข้าวเหนียวนะครับมีกล้วยมีใบตองนะครับแล้วก็มีเชือกมีถุงมือให้เรียบร้อยนะฮะ

แล้วก็มัดออกมาเป็นแบบนี้วันนี้เราจะไม่ทำข้าวต้มมัดเป็นคู่นะฮะคุณผู้ชมขอแยกเป็นชิ้นพอนะครับ

แต่วันนี้เดี๋ยวถ้าทำคนเดียวมันก็จะดูกะไรอยู่เนอะต้องการผู้ช่วยไหม

เอาผัวมาช่วยหน่อยนะฮะเอาผัวมาช่วยเชิญคุณผัวครับคุณพ่อเชิญครับ น่าเอ็นดูนะ เอ็นดูนางอะ เดี๋ยวท้องว่า
เอาละ ออกมารูปทรงจะเป็นแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับโจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ ทำข้าวต้มมัดจำนวนแปดกลีบภายในเวลาสามนาที
ขายกระตุ้มมัดตั้งปีอายุสิบขวบค่ะมาก่อนขายกระตุ้มมัดหนึ่งบาทตอนนี้ขายสิบบาทค่ะ

เหลืออีกสองนะครับแม่เหลืออีกสองนะแม่
ทำได้เลยดีเลยแม่
ชิ้นที่เจ็ดแล้วนะครับ

ไปตีเร็ว

ชิ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม
แล้วคุณแม่ก็วิ่งไปตีละครั้งนะฮะ

นั่นหมายถึงแม่กับพ่อทำได้

ครอบครัวของน้องวนจากจังหวัดระยอง
จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท

สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ทำข้าวต้มมัดจำนวนแปดชิ้น

ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้

วันนี้จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร